ไม่รู้หรอกว่ามันกี่ปีแม่มายุรู้ก็ระยะหลังเนี่ยช่วงสองปีที่แม่ช่วยเงินเขามาเนี่ยทีที
นี่แหละ และรอบสุดท้ายเนี่ย ที่เขาลงไปหาที่
ที่เท้าอะว่าแม่ผมสาบานผมเคลียร์หมดแล้วผมจะไม่เอาแล้วอะไรแล้วเคยพูดเขาว่า
ถ้าเคลียร์หนี้เขาไม่หมดอะมันถึงชีวิตเลยนะ เงินมันคมยิ่งมาอะไรอีกนะ อืม

ตอนนั้นยังตอนตอนที่เข้าที่เกิดเหตุยังยังไม่พบข้อสงสัยอะไรครับ
จนไปถึงจนไปถึงศพอะครับโดยสันนิษฐานว่าน่าจะมีบุคคลที่สามแน่นอน
เพราะว่าประตูรั้วนอกบ้านเนี่ยก่อนที่กู้ภัยจะเข้าที่เกิดเหตุ
เจ้าที่ตำรวจเข้าเนี่ยมีการอ่าต้องเอาต้องเอาอ่า
ตัดถ่างเนอะมาตัดลูกกุญแจออกเพราะว่าล็อกจากด้านนอกครับ
เป็นประตูรั้ว ด้านนอกครับด้านด้านนอกตัวบ้านประตูรั้วอ่า
เป็นประตูรั้วครับแล้วก็มีสายยูก็ล็อกก็ล็อกกุญแจจากด้านนอกครับ
ตอนนั้นแล้วเรื่อง ได้สอบถามเพื่อนบ้านอะไรอะไร
ก็เพื่อนบ้านบอกว่ามีเสียงมีเสียง มีเสียงทุบ
มีเสียงทุบกันเนี่ยประมาณสามถึงสี่ทุ่ม
จากศพก็น่าจะประมาณสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงถึงสิบสามชั่วโมง
ก่อนที่จะพบเจอศพอะครับเพราะคราบเลือดนี่แห้งแล้ว